ไปที่จังหวัดตรังนะครับคุณผู้ชมครับ
เขามีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
แห่งนี้นะครับก็คือหาดทุ่งทอง
ว่ากันว่าเป็นสุสานหอยหลายร้อยล้านปี
โอ้โหไหนหอยคุณ
หอยโบราณแต่ดูชายหาดไปก่อน

ชายหาดสีทองทอดยาวกว่าสองกิโลเมตรนะครับ
คือหาดทุ่งทองเขาตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบล
เขาไม้แก้วอำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับ
เป็นหาดที่เต็มไปด้วยเปลือกหอยปะปน
อยู่กับเม็ดทรายนะ แล้วก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ค่ะ อืม
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้ว
พัฒนาและนำเสนอนะครับ
กลายเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป
และที่เห็นอยู่นะครับนี่คือเหล่าบรรดาเศษเปลือกหอย
ที่เขาว่ากันว่าเกาะติดอยู่แถวนี้นะครับ
มาหลายร้อยล้านปีแล้วล่ะทับถมกันมา
เกิดเป็นชั้นกลายเป็นหินอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

นอกจากสุสานหอยที่เห็นกันทั่วอยู่บริเวณหาดนี้แล้วนะครับ
ยังพบหอยหลากหลายชนิดในช่วงน้ำลง
โดยชาวบ้านจะพามาหาทั้งหอยมีหอยลูกบ้าหอยแคลงลิง
แล้วก็นำไปปรุงอาหารแล้วก็นำไปขาย

เรียกได้ว่าหาดนี้เป็นแหล่งรวมหอยเลยว่าได้นะครับ
นอกจากนี้หาดทุ่งทองเนี่ยยังเป็นสถานที่ชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง

ก็มีร้านอาหารแล้วก็ร้านจอดรถไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียว
โอ้โหไปที่นี่คุ้มจริงเลยนะครับ
ใช่แล้ว ที่ตรังเนอะ
มีทั้งทะเลสวยน้ำตกสวยแหล่งท่องเที่ยวนี่หลากหลายจริงเลยนะคะ
ให้เราได้ไปเลือกชมเลือกสัญหากัน
อย่างแบบนี้ก็ไม่เคยเจอแบบไหนที่ไหนมาก่อน